สำหรับกรณีของสตรีแห่งขุนเขาค่ะ เรื่องราวเนี่ยคือมันเริ่มมาจากว่ามีคนไป
พบศพเป็นกระดูกนะคะอยู่ที่เขาแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ
ก็ตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาก็รู้มาว่าศพนี้เนี่ย
น่าจะเป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หลังจากมีข่าวนี้ออกไปก็มีผู้หญิงคนนึงค่ะ
บอกว่าศพนี้น่าจะเป็นลูกสาวของเธอ
ที่แต่งงานไปอยู่กับสามีชาวต่างชาติ
ก็เลยมีการตรวจสอบกันมีการประสานงานกัน
และล่าสุดตำรวจอังกฤษออกแถลงค่ะ
เชื่อว่าศพหญิงนิรนามหรือว่าสตรีแห่งขุนเขานี้
น่าจะเป็นศพของนางลำดวนศรีกัญญาหญิงไทยจากอุดรธานี
ที่คุณแม่บอกว่าลูกสาวหายไปนั่นแหละ

ได้แถลงความคืบหน้ากรณีศพหญิงนิรนามชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่ถูกพบในอุทยานแห่งชาติยอกเชียเดลส์เมื่อปี สองพันห้า

ศพนี้ถูกเรียกว่าสตรีแห่งขุนเขาค่ะ

จากผลการสอบสวนที่รอบด้าน
หน่วยพิสูจน์คดีที่ยังไม่มีข้อยุติของทีมสอบสวนคดีใหญ่ของตำรวจ
เชื่อว่าหญิงคนดังกล่าวคือลำดวนอาร์มิเทจ
หรือว่านามสกุลเดิมก็คือศรีกัญญาค่ะ

สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาลงพื้นที่อุดรธานี
ศพหญิงนิรนามที่ถูกพบที่อุทยานแห่งชาติในอังกฤษนั้นน่าจะเป็นลูกสาวของเธอเอง
ขณะเดียวกันตำรวจนอร์ทยอกเชียร์ก็เปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้กำลังทำงานร่วมกับสำนักงานอายการของอังกฤษ
ในการไปสอบปากคำครอบครัวของนางลำดวนเพิ่มเติม
คุณแม่ก็คือนางจูมศรีศรีกัญญาค่ะบอกว่า
ก่อนที่ลูกจะหายตัวไปเนี่ยนะลูกโทรมา

หลังจากนั้นไม่ได้ข่าวคราวจากลูกสาวอีกเลยนะคะ
จนกระทั่งหลานชายที่เกิดจากลูกเขยคนไทยเนี่ยติดต่อมาบอกว่า
แม่หายไปห้าปีแล้ว ลูกพยายามตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอตัว
แล้วมารู้ทีหลังอีกว่าลูกเขยชาวอังกฤษที่แต่งงานกับนางลำดวนเนี่ย
กลับมาทำงานในไทยได้เป็นสิบปีแล้วค่ะแต่ไม่เคยติดต่อมาหาเธอเลย
แล้วยังไปบอกลูกด้วยนะว่าแม่เนี่ยหนีไปมีสามีใหม่แล้ว
ซึ่งตอนนี้ถือว่าชัดเจนแล้วว่าศพที่พบนั้นคือศพของลูกสาวเธอ
ต่อไปก็คือจะรอกระดูกลูกสาวกลับบ้าน
แล้วก็อยากให้ตำรวจอังกฤษช่วยหาตัวคนร้ายเท่าที่หลักฐานยังมีเหลืออยู่ค่ะ
ยายมีความรู้สึกใดครับที่ว่าทราบว่าเขายืนยัน
ว่าเป็นศพของพี่ลำดวนเลย ก็สิเฮ็ดจังได้ เรื่องมันผ่านมาแล้วเด้ เฮาเอาคืนบ่ได้เด้ คันเอาคืนได้ก็สิให้เอาคืนเนาะให้ตำรวจจับมันได้ ให้เขาสืบมันพ้อ ว่ามันอยู่ไส จับมาลงโทษ ครับ
มันรับโทษตัวมันเฮ็ดไว้น่ะ
ทีนี้ในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีก็บอกด้วยนะคะว่า
ตอนนี้มีหลายหน่วยงานเข้ามาดูเรื่องนี้
เพื่อจะช่วยเหลือในการนำกระดูกของนางลำดวนกลับสู่บ้านเกิด
ตามความต้องการของครอบครัวเพื่อไม่ให้กระทบกับกระบวนการยุติธรรมของอังกฤษ
ส่วนประเด็นเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตและคดีความต่างนั้น
ยกให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายค่ะ